ชั่วโมงแล้วตำรวจยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เลยนะคะ
เพราะว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีที่ผ่านมา
เราได้ยินเสียงปืนเป็นครั้งล่าสุด
นั่นหมายความว่ายังคงตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่
แต่ยังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้
ขณะเดียวกันญาติของผู้เสียชีวิตก็วิงวอนให้ตำรวจเนี่ยเร่งดำเนินการ
เพราะว่าอยากจะเอาร่างของญาติญาติเนี่ยออกมานะคะ
เพราะว่าปล่อยเวลาไว้เนิ่นนานจนเกิดความสูญเสีย
เพราะญาติเชื่อว่าในครั้งแรกอาจจะยังไม่เสียชีวิตก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดบริเวณด้านหลังของดิฉัน
ซึ่งในขณะนี้ก็ยังคงมีทางด้านของเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังอยู่นะคะ
ตำรวจเนี่ยกันไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปในพื้นที่ในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ทั้งหมดนั้นก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อการวางแผนทางยุทธวิธีที่รอบคอบนะคะ
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยมีอาวุธปืนยิงสวนมาเป็นระยะอย่างที่บอก สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาที

ขณะที่ตำรวจทยอยนำกำลังเข้าไปปิดล้อมหลอกล่อคนร้าย
เพื่อที่จะมีการเข้าชาร์จในเวลาที่เหมาะสมค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยโดยก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่งกว่าแปดชั่วโมงหรือว่าย่างเข้าชั่วโมงที่เก้าแล้วเนี่ย
ที่ตำรวจยังคงตรึงกำลังในหมู่บ้านกรุงเพชรวิลล่าซอยสี่
ตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองเพชรบุรีโดยตำรวจแต่ละนายมีอาวุธหนักเสื้อเกราะพร้อมรับคำสั่งแต่ยังคงอยู่ในขั้นตอนของการเจรจา
เราได้ยินเสียงการเจรจาของตำรวจรวมไปถึงญาติเนี่ยรวมสองครั้งด้วยกันแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ
ยังคงได้ยินเสียงปืนดังออกมาจากจุดเกิดเหตุเป็นระยะเมื่อช่วงค่ำ
คาดว่าเป็นวิถีกระสุนจากนายปิงผู้ก่อเหตุ
แม้ว่าตำรวจจะนำนางปลายาพรแหวนทองแม่ของผู้ก่อเหตุมาช่วยเจรจาแล้วก็ตาม
แต่การเจรจาก็ไม่เป็นผลนะคะ
ในที่เกิดเหตุตอนนี้มีพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
รวมไปถึงพลตำรวจตรีปิตินฤขัดพิชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
หน่วยปฏิบัติการพิเศษอินซีเจ็ดตำรวจภูธรภาคเจ็ดและชุดนเรศวรสองหก
ที่ยังคงตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่แบ่งหน้าที่กันทำแต่ก็ยังคงเตรียมความพร้อมอยู่ในที่ตั้งและวางแผนในการเข้าชาร์จตัว
สิ่งสำคัญคือความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติหน้าที่รวมไปถึงชาวบ้านด้วยนะคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็อยู่ระหว่างการตรวจวิถีกระสุนบ้านที่อยู่ใกล้เคียง
ที่ถูกลูกหลงไปด้วยแล้วก็บริเวณปากซอย
เพราะว่ามีรถสายตรวจของสถานีตำรวจภูทรเมืองเพชรบุรี
เสียหายถูกยิงกระจกหลังแล้วก็ฝาท้ายกระบะหนึ่งนัด
โชคดีนั้นยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ในส่วนของญาติของผู้เสียชีวิตค่ะวันนี้ทีมข่าวได้มีการพูดคุยสองคนด้วยกัน
สองกลุ่มด้วยกันที่มารอรับญาติของตัวเอง
เพราะเชื่อว่าขณะเกิดเหตุอาจจะยังไม่เสียชีวิตก็ได้
แต่การที่ตำรวจปล่อยเวลาไว้เนิ่นนานจนเกิดการสูญเสีย
นายธวัฒน์ทัศทันอายุสี่สิบเจ็ดปีพ่อเลี้ยงของน้องเอิร์ธหรือว่านายศิรพัฒน์นะคะ
ซึ่งเป็นพนักงานแกรปผู้เสียชีวิตบอกว่ามารอรับร่างของนายโอ๊ต
แต่ก็ยังไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้มั่นใจว่าผู้เสียชีวิตคือลูกชาย
เพราะว่าเห็นในไลฟ์สดแล้วก็จำทะเบียนรถที่ใช้ในการขี่ส่งของได้นะคะ
จึงเดินทางมาดูที่เกิดเหตุแต่ก็เข้าไปไม่ได้
นายธนวัฒน์ยังมีการนำเอาแชทเมสเซนเจอร์ของลูกชายที่ยังคงออนอยู่ขึ้นเป็นสีเขียว
และเมื่อช่วงบ่ายก็พยายามที่จะโทรหาแล้วแต่ก็ไม่มีคนรับ
ซึ่งนายธนวัฒน์ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมตำรวจยังใช้วิธีเจรจากับคนร้ายที่ยิงผู้อื่นจนเสียชีวิต
น่าจะเข้าชาร์จก่อนที่คนร้ายจะเป็นภัยกับผู้อื่นมากกว่านี้ค่ะ
ไปฟังเสียงของนายธนวัฒน์ค่ะ

ถ้าพ่อเจอเขา เจอคนที่ก่อเหตุ เจอใคร มันจะได้เจอหรือเปล่ามันจะต้องตายก่อนแล้วมั้ง มันคงจะโดน
ชีวิตลูกพ่อหนึ่งชีวิตเนี่ยกับการกระทำของเขาเนี่ยพ่อมองว่ายังไง โดยมีแม่แล้วก็ครอบครัวรออยู่ด้านนอกนะคะ
คือตอนนี้อยากจะเจอกับน้องมากที่สุดใช่ไหมคะ

โทรหาตอนบ่ายสี่ ผมเอะใจไง น้องยังเรียนอยู่

เนี่ยพยายามที่จะโทรใช่ไหมคะ

นี่มันส่ง ของไม่ใช่ไรเดอร์นี่
เป็น ลูกชายผม
ในความรู้สึกของคนสูญเสียแล้วผ่านมาจนถึงขณะนี้
แม้แต่ร่างน้องเรายังไม่ได้เข้าไปดูเนี่ยตำรวจยังจัดการไม่ได้เนี่ยพี่รู้สึกยังไงพี่?
จบอะ ในที่นี้หมายถึงการวิสามัญไหมครับ ใช่ครับ เพราะว่ายิงต่อสู้ขนาดนี้ปืน
ดังตลอดเวลาอย่างนี้ถึงต้องขั้นวิสามันเลยครับ
เข้าไปเครียดแล้วตั้งทีแรกอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้
ผู้ตายว่าเขาเสียเลือดเยอะยัง
ต้องกระบายมุงยันป่านนี้ยังช่วยอะไรไม่ได้ไง
ยัง อ๋อแสดงว่าเบลเนี่ยอยู่ในบ้านถูก ยังนอนอยู่ตรง
นั้นตอนนี้ยังไม่ได้เสียชีวิต
ก็อาจจะไม่เสียก็ได้เท่าที่เราสันนิษฐาน

พี่มองว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มันเป็นยังไงบ้างพี่ล่าช้าไหม หนึ่งชีวิตอะ ผม
ใช่สำหรับผมผมสำหรับผมคนสูญเสียผมก็ว่าล่าช้านะแต่ว่า
อืมแต่มันก็อาจจะทำงานยากนะครับ ของร้อยตำรวจตรีกนกศักดิ์มุทาการ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้นมะม่วงซึ่งถูกยิงที่บริเวณลำคอ
ขณะนี้แพทย์ทำการผ่าตัดแล้วก็พักรักษาอาการอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
เราสอบถามจากผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าสองคนที่แน่ๆนั้นเป็นคู่กรณีกับผู้ก่อเหตุ
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายนั้นก็เป็นพลเมืองเป็นประชาชนที่ถูกลุกหลง
อยากให้ทางตำรวจนั้นเร่งดำเนินการที่จะเอาตัวคนร้ายหรือว่าผู้ก่อเหตุ
ออกมาจากพื้นที่ให้ได้ค่ะแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ